คุณผู้ชมครับแม้ว่าในสหรัฐจะมีการต่อสู้
เพื่อยุติการเหยียดสีผิวมานานหลายทศวรรษนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าปัญหานี้ก็ยังคงฝังรากลึกในสังคมอเมริกันอยู่นะครับ
อย่างเช่นล่าสุดที่เกิดขึ้นกับกรณีของร้านกาแฟชื่อดังอย่างสตาร์บัคนะครับ
ถึงขั้นมีผู้คนออกมาประท้วงเลยทีเดียว
แล้วก็ต้องปิดร้านหลายสาขาเพื่ออบรมพนักงานในเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ

เมื่อวานนี้ร้านกาแฟสตาร์บัคหลายแห่งในสหรัฐปิดทำการ
ประตูทางเข้าร้านติดข้อความให้เหตุผลว่า
พนักงานมีภารกิจแบ่งปันไอเดียให้ร้านมีการต้อนรับที่ดีขึ้น
นี่เป็นเหตุผลหลังจากที่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
สตาร์บัคถูกวิจารณ์อย่างหนักว่า
พนักงานมีพฤติกรรมเหยียดสีผิว
และนี่คือคลิปวีดีโอต้นเหตุ

ขณะที่ชายผิวสีสองคนกำลังถูกตำรวจจับ
หลังเขาเข้ามาในร้านสตาร์บัคที่เมืองฟิลาเดเฟียของสาวรัฐ

แต่กลับถูกพนักงานร้านห้ามใช้ห้องน้ำ
และถูกตำรวจจับกลุ่มในอีกไม่กี่นาทีต่อมา
นี่ถูกหลายฝ่ายมองว่าเป็นพฤติกรรมเหยียดสีผิว
ทำให้เกิดการประท้วงวิจารณ์สตาร์บัคอย่างรุนแรง
จากเดิมที่สตาร์บัคเคยเต็มไปด้วยลูกค้า
เมื่อวานนี้ภาพดังกล่าวถูกแทนที่ด้วยร้านที่ถูกปิด
และภายในมีพนักงานจับกลุ่มแบ่งปันประสบการณ์
และร่วมอบรมในประเด็นนี้โดยเฉพาะ
พนักงานสตาร์บัคที่ร่วมอบรมคนหนึ่งยอมรับว่า
การอบรมช่วยเปิดโลกใหม่
ทำให้ได้ตระหนักในสิ่งที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อน
ว่าอาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
มีการเปิดเผยว่าการอบรมพนักงานครั้งใหญ่ของ สตาร์บัค
รอบนี้ใช้เวลา สี่ ชั่วโมง
ซึ่งไม่มีการบังคับพนักงานเข้าร่วม
โดยเนื้อหาจะพูดถึงตั้งแต่ประวัติศาสตร์
การเรียกร้องสิทธิ์คนผิวสีของอเมริกันชนตั้งแต่แรกเริ่ม

ดูแลร้านในย่านรถไฟใต้ดินนิวยอร์ก
หนึ่งในคนผิวสีที่ทำงานให้กับสตาร์บัค
และร่วมในการอบรมครั้งนี้บอกว่า
กิจกรรมที่เกิดขึ้นมีส่วนช่วยให้พนักงานสตาร์บัค
มีความเข้าใจประสบการณ์ที่แตกต่างกันของแต่ละคนมากขึ้น There is space um, to help uh, our partners uh, understand all of the individual.
และมีการเยียวยาชายผิวสีทั้งสองคนแล้ว
ขณะเดียวกันได้ออกประกาศอนุญาตให้ทุกคนได้ใช้ห้องน้ำของสตาร์บัค

เพื่อหวังกรอบกู้วิกฤตศรัทธาซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า
เหยียดสีผิวยังคงเป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ในสังคมอเมริกัน
แม้จะผ่านการต่อสู้เปลี่ยนแปลงและยอมรับ
มาเป็นเวลาหลายสิบปีก็ตาม
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทพรัฐทีวี รายงาน